คุณผู้ชมครับเรามาอัปเดตเรื่องของราคาข้าวสาร
รวมทั้งราคาข้าวเปลือกประจำวันกันบ้างว่าสัปดาห์นี้ราคาเป็นอย่างไรนะครับ
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเราเจอกับเรื่องของราคาข้าวตกต่ำ
แต่ว่าก็มีโครงการของรัฐบาลเป็นโครงการจำนำยุ้งฉางออกมา
ทำให้ราคาข้าวนั้นดีดตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
เป็นราคาที่ทางด้านของสมาคมโรงสีข้าวไทย
รายงานมาล่าสุดนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
ตัวยังคงทรงตัวมาเริ่มดูที่เรื่องของข้าวสารกันก่อน
ข้าวสารในส่วนของข้าวเหนียวพิเศษกขหกนะครับเป็นอีสาน
ใหม่ฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพัน
ราคาข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียวนี้ยังคงคงเดิม
ที่ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ ถึง ยี่สิบหกบาทห้าสิบ

คุณผู้ชมจำหน่ายอยู่ที่ราคาที่ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แต่ว่ามีเพียงเรื่องของข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์

ขยับขึ้นไป สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมครับ
จำหน่ายที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ถึง สิบเอ็ดบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม

เรามาต่อกันที่เรื่องของข้าวเปลือกกันบ้าง
ข้าวเปลือกหลายตัวยังคงทรงตัวจากสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
มาเริ่มที่เรื่องของราคาข้าวเปลือกหอมมะลิกันก่อนครับ
เป็นข้าวเปลือกหอมมะลิความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
อิงราคามาจากจังหวัดอุบลราชธานี
ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิมีการปรับตัวขึ้นไปนะครับห้าร้อยบาทต่อตันนะครับ
ตอนนี้ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตันครับ

ราคาข้าวเปลือกเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงจากสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
จำหน่ายที่รับซื้อที่ เจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน
และสุดท้ายครับเป็นราคาของข้าวเปลือกเหนียว ราคาก็คงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับที่ราคา หนึ่งหมื่น บาทต่อตันครับ
นี่เป็นเรื่องของทั้งราคาข้าวสารกับราคาข้าวเปลือกที่ต้องอัปเดตกันเป็นประจำทุกวันแบบนี้
คุณผู้ชมก็ติดตามได้กับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าราคาก็ยังคงปรับเพิ่มขึ้น
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความทุกข์ความเดือบร้อนของชาวนาไทย
แต่ว่าเรามีนโยบายแบบนี้ออกมา
ทำให้ชาวนานั้นนำข้าวไปเข้าโครงการจำนำยุ้งฉาง

เป็นการช่วยกันแก้ปัญหาของรัฐบาล
ร่วมกันกับชาวนาแล้วก็เอกชนด้วยนะครับ